ไปดูอีกเรื่องดีกันต่อเนื่องเลยละกันนะคะ
สำหรับพี่บินบรรลือฤทธิ์นั่นเองค่ะ
เดินทางลงพื้นที่ไปช่วยเหลือใครต่อใครที่เดือดร้อนลำบากทุกยากกันแบบ
ไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยล่าสุดนี่โอ้โหไปอ่างทองค่ะ
ไปช่วยเหลือนายมานพอิ่มทองนุษย์
หรือชื่อในวงการคุณนบพรเมืองสุพรรณ

แกเป็นใครแกเป็นอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
และนักแต่งเพลงเจ้าของผลงานเพลง

ตอนนี้นะคะคุณมานพเนี่ยป่วยด้วยโรคพาคินสันนะคะ
แล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานกว่าสองปีแล้วค่ะ
ปัจจุบันอาศัยอยู่กับหลานสะพ้ายก็เลี้ยงดูกันตามมีตามเกิดนะคุณผู้ชม

แล้วก็เงินผู้พิการในการยังชีพเท่านั้นเอง

ลำบากมากเพราะว่าเงินเก็บออมจากการร้องเพลงในอดีต
นำมาใช้จ่ายเป็นค่ารักษาตัวจนหมดแล้วค่ะ
พี่บินนอกจากจะเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจถึงบ้านแล้วนะคะ
ก็มอบเงินช่วยเหลือตรงนั้นเลยจำนวน สามหมื่น บาท

ซึ่งคุณลุงนี้นะคะก็ได้ร้องเพลงให้ฟังเป็นการตอบแทนด้วยค่ะ

เสียงไม่ออก
เป็นศิลปินท่านหนึ่งนะฮะซึ่ง
เคยให้ความสุขเคยให้เสียงเพลง

เพลงนี้เป็นเพลงที่ที่อมตะมากนะครับ
ศิลปินไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนหรือยังไงนะ
ถ้าเกิดมีความเดือดร้อนณตอนนี้ก็บอกมา

พร้อมที่จะบอกสังคมว่าเขาเดือดร้อน
แล้วไม่มีจริงๆนะครับผมยินดีที่จะไปช่วยเหลือ อะส่วนใครที่ชอบลุ้นโชคเสี่ยงดวงกับตัวเลขนะคะงานนี้ก็ต้องตามส่องเลขทะเบียนรถของพี่บินกันหน่อยละกันมารอลุ้นงวดสิบหกมิถุนายนนะว่าจะได้เฮกันหรือเปล่านะเลขนี้เลยพี่บิน
พื้นที่ไปกับรถคันนี้ และหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่อ่างทองค่ะสองพี่น้องบินเอกพันธ์นะคะก็ได้เดินทางไปกราบเจ้าอาวาสวัดปังจ่าที่นนทบุรีกันต่อเลยนะคะขอดูภาพวาดหน่อยภาพวาดอะไรนี่ข้างฝาผนังตอนนี้กำลัง ค่ะ

สร้างพระที่ศิลปินวาดติดผนังโบสถ์ค่ะ
เจ้าอาวาสก็พาพี่บินพี่เอกพันธ์เดินดูภาพ
เพราะว่ามีรูปของทั้งสองคนด้วยนะฮะ
พร้อมอธิบายถึงที่มาที่ไปค่ะ

ของโบสถ์เก่าแห่งนี้นั่นเองนะคะ

ค่ะนะแต่ว่าอันนี้เป็นฮีโร่ในชีวิตจริงนะคะ
ไม่ใช่ฮีโร่ในการ์ตูนการ์ตูนแบบนี้เนาะคุณผู้ชม